ยังไม่เสร็จยังนุ่งผ้าเช็ดตัว พี่เสร็จหรือยังคะ อยาก

ห้องน้ำห้องสุขาตอนนี้ก็มีไม่เพียงพอด้วย
เห็นอกเห็นใจจริงสำหรับใครที่อยู่พื้นที่ประสบอุทธกภัยนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเห็นใจมากขึ้นด้วย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะโอกาสที่จะเกิดฝนบริเวณตอนกลางของประเทศ
รวมถึงภาคใต้ตอนบนก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
พ่อแม่พี่น้องแถบอีสานตอนล่างก็เตรียมได้เลยค่ะ
ว่าวันนี้มีโอกาสเกิดฝนขึ้นอย่างแน่นอน

เดี๋ยวเราตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าบริเวณประเทศกัมพูชานะคะ
จะมีพื้นที่กลุ่มฝนสีส้มอยู่

เพราะฉะนั้นพื้นที่แถบอีสานตอนล่าง

สุรินบุรีรำนครราชศรีมาได้รับฝนด้วยนะคะ
นอกจากนั้นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
บริเวณอันดามันก็มีกำลังแรงขึ้น

แล้วก็ทะเลฝั่งอ่าวไทยนั้น
ก็มีโอกาสเกิดฝนมากด้วยเช่นเดียวกัน
ภาพรวมวันนี้แล้วนะคะก็ต้องให้กำลังใจ
บริเวณตอนกลางของประเทศค่ะเพราะว่าตอนนี้ภาคเหนือเนี่ยฝนตกเบาๆเพียงร้อยละสิบของพื้นที่เท่านั้นเพราะร่องมรสุมนั้นเคลื่อนต่ำลงมาบริเวณตอนกลางของประเทศนะคะทำให้บริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออก
ภาคใต้ตอนบนมีโอกาสเกิดฝนได้มากถึง
ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
วันนี้เน้นหนักที่ชนบุรีระยองจันทบุรีตราดนะคะ
ที่จะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองหนักหน่อย

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยก็ตกหนักไม่แพ้กัน
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นจังหวัดสตูน
ระนองพังงาก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วย
เพราะมีโอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่
ส่วนพ่อแม่พี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
วันนี้เตรียมรับฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่
เช้านี้ยังไม่มีโอกาสเกิดฝนนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วก็เตรียมรับมือได้เลย

ส่วนใครที่กังวลว่าจะฝนตกหนักไปถึงเมื่อไหร่
โดยเฉพาะภาคอีสานเตรียมรับมือค่ะ
สัปดาห์นี้จนถึงท้ายสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝนหลายพื้นที่นะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันอยู่นะคะ